ชาวบ้านก็ยังคงให้กำลังใจซึ่งเป็นชาวบ้านจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ
ให้กำลังใจกับ สิบสาม ชีวิต ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
พาออกมานอกถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะ
โดยเมื่อช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนค่ะนี่ที่วัดห้วยปลากั้ง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ พระอาจารย์พบโชคติดสวังโส
เจ้าอาวาสก็นำทั้งพระสงฆ์รวมถึงเด็กในอุปการะของพระอาจารย์กว่าสามร้อยคน
ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตเป็นเวลา ห้าสิบเก้า นาทีนะคะ
ตรงนี้อยู่บริเวณโถงชั้นหนึ่งของพบโชคธรรมเจดี
เพื่อที่จะให้ปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ย
สามารถที่จะช่วยเหลือออกมานอกถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ ครับครับ
พาไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลสวรรคโลกที่จังหวัดสุโขทัยหน่อยค่ะ
พระมหาดวงอำนาจ รองเจ้าอาวาสวัดสวรรคาราม หรือว่าวัดกลาง
ก็ร่วมกับทางโรงพยาบาลแล้วก็ประชาชน
สวดมนต์นั่งสมาธิส่งแรงใจให้กับเจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติการนำทีมหมูป่าอาคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวง
ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสำเร็จแล้วก็ทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัย
หลังจากที่สวดมนต์นั่งสมาธิแล้ว
ก็มีการตักบาทข้าวสารอาหารแห้งในโครงการพระเยี่ยมโยมด้วยนะคะ

ไปต่อกันที่บรรยากาศที่วัดโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็มีการเตรียมขบวนแห่เทียนพรรษา
เพื่อที่จะร่วมประกวดในงานแห่เทียนพรรษาประจำปีของจังหวัด
ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ
โดยปีนี้เนี่ยทางวัดโพก็มีการวางเรื่องราวต้นเทียนยาว สิบแปด เมตร สูง สี่ เมตรครึ่ง
เป็นเรื่องของพุทธประวัติแล้วก็เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
รวมถึงช่างปั้นเทียนก็ลงมือปั้นรูปเหมือนนักฟุตบอล
แล้วก็มีรูปเป็นรูปหมูป่าตัวใหญ่อะค่ะ เขี้ยวสีขาว ติดเบอร์ สิบสาม นะ ครับ อืมครับ
แล้วก็สวมรองเท้าสตั๊ดสีแดงเนี่ยเขาก็ร่วมกันปั้นเพื่อประกอบต้นเทียนด้วย
และที่สำคัญไม่ลืมเลยค่ะไม่ลืมปั้นฮีโร่ทุกภาคส่วน
ที่ได้ลงไปช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต เป็นการยกย่องฮีโร่ทุกคน
ที่ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ทำงานนี้ให้สำเร็จ
นอกจากนี้ยังมีลูกฟุตบอลนะคะสื่อความหมายเป็นโลก
มนุษยชาติต้องช่วยเหลือกันรวมถึง กระแสฟุตบอลโลกด้วย
เวิลครับก็รวมกันไปเลย
แล้วก็จะนำลูกฟุตบอลมาวางเอาไว้บนหัวของหมูป่า

ใช่ค่ะนี่ขนาดน้องติดอยู่ในถ้ำเนี่ย
เขายังคุยกับทางหน่วยซิลเลยถามเรื่องบอลโลกเลย
พี่เขาก็บอกว่าโอ๊ยทีมใหญ่ตกรอบไปหมดแล้ว
แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวออกมานะแล้วก็จะได้ดูคู่ชิงกัน
นี่ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
จากโรงเรียนผู้สูงอายุวัดชูถาวัน
ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาลสินค่ะ
ที่แต่งกายชุดพื้นเมืองกันแบบนี้เนี่ย
แล้วก็ร่วมกันฟ้อนรำใบสีสู่ขวัญเนี่ย

ที่พบหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนแล้ว

ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้สำเร็จ
ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยสู่อ้อมอกพ่อแม่นะคะ โอ้โห

พื้นที่เขามีการบนไว้ให้สิบสามชีวิตด้วยนะครับ